เกมที่จะแข่งวันนี้ก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กับเมื่อวานเหมือนกัน
ครับ ครับก็เป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นบุรีรัมย์ที่เก็บสามแต้มแล้วก็ทำให้พวกเขาเองก็
อยู่สถิติเมืองทองที่พวกเขาไม่แพ้ใครมาในบ้านมาสิบเกมด้วยกันนะครับ
ศึกไทยลีกนัดที่ สิบเก้า เมื่อวานนี้นะครับ

บุรีรำก็เป็นจ่าฝูงเริ่มมาแปดนาที

เมืองทองเองยังครองบอลได้เหนือกว่านะครับ
มีโอกาสถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการครอบครองบอล
แต่ก็เจาะเกมรับของบุรีรำไม่ได้นะครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะยิงตรงกรอบได้เลย
แม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าจะมีโอกาสถึงสิบเอ็ดครั้งนะครับ
ทำให้จบเกมบุรีรำบุกมาชนะเมืองทองหนึ่งประตูต่อ

แล้วก็หยุดสถิติที่เมืองทองไม่แพ้ใครในบ้านมา
ตลอดสิบเกมก่อนหน้านี้ได้สำเร็จด้วยนะครับ
ก็เมื่อวานก็ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับ
แฟนของเมืองทองเองก็ต้องบอกว่า
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ก็ธีราทรเองก็ได้เดินมาขอบคุณแฟนๆนะครับถ่ายรูปแล้วก็แจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลเมืองทองด้วยนะครับ
ใจนะเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยแฟนเมืองทองฝั่งนี้เขาก็ตะโกนเรียกเรียกเฮียเฮียเฮียตลอดเลย
นะครับคือคำคำว่าเฮียอุ้มเนี่ยถ้าเกิดใครทราบเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยแฟนบอลเมืองทองเขาเรียกธีราทรตอนอยู่บุรีรัมย์ว่าแบบนั้น แล้วสุดท้ายใครจะไปเชื่อวันหนึ่งเนี่ยธีราทรจะย้ายมาอยู่เมืองทองธีราทรก็ให้สัมภาษณ์ในวันเปิดตัวว่าไม่เป็นไรเรียกผมเฮียเหมือนเดิมก็ได้ ครับ
แล้วสุดท้ายมันก็เป็นที่มาของคำนี้ซึ่งถ้าใครไม่ได้ติดตามบอลไทยจะคิดว่าเป็นการด่าแต่จริงไม่ใช่นะครับ
ก็มีภาพที่เห็นแฟนบอลของเมืองทองเองจริงๆเอากระเช้าเหมือนมาวันดีปีใหม่ธีราทรด้วยซ้ำไป ครับ
เอาเสื้อมาให้เซ็นแล้วเอาเสื้อของบุรีรำนะแต่เป็นแฟนเมืองทองนะ นะครับ
กันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเกมนี้มาสนุกในช่วงท้ายนะครับ
แล้วก็ ไปเรียกจุดโทษได้นะครับที
อิรพันธ์แล้วก็พยายามจะเลี้ยงหลบมาตรงนี้แล้วดูการยิงของแฮมิลตัน
เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็เป็น ประตูที่สิบสองนะครับของแฮมิลตัน
ช่วงท้ายเนี่ยโอ้โหดราม่าเกิดนะครับ
ว่าฟรีคลิกของแฮเบตตี้เองเนี่ยเปิดมาแล้ว สุพรรณทองสงเนี่ย
ตามซ้ำเข้าไปแต่สุดท้ายเนี่ยมีการเช็ค วี อาร์ นะครับ ลูกนี้กลายเป็น
ว่าไม่ได้ประตูตีเสมอ ทำให้จบเกมหนองบัวเองก็เปิดบ้าน
เอาชนะชูแบงคอกยูเต็ดหนึ่งต่อศูนย์นะครับมีเพิ่มเป็น
ยี่สิบเก้า แต้มส่วนแบงคอกเองมี สามสิบสาม แต้มทำให้
ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์อยู่แปดแต้มแล้วครับตอนนี้
คราวนี้ไปดูนะครับอีกหนึ่งคู่ บี จี ปทุมนะครับไม่
ชนะใครในลีกมาหกเกมติดต่อกันเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีม
อันดับสุดท้ายเล่นในบ้านด้วยนะครับก็หมายมั่นปั้นมือเลย
ว่าจะต้องเอาชนะให้ได้แล้วก็ออกสตาร์ทดีครับสิบสี่นาที
แรก หนึ่งศูนย์ จากอิกซานฟานดี้ครับมาเล่นหลังสี่นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้บีจีจะเล่นหลังสี่เพื่อรอโค้ชใหม่ด้วย
เทกุราโมริมาเล่นหลังสี่ก็ปรับตัวรอเลยจากนั้น
ก็หนี สองศูนย์ นะครับนาที สามสิบสาม จากปฐมพลเจริญรัตนา
ภิรมนะคนหม่งชงก็คืออิกซานฟันดี้แล้วก็ทางฝั่ง
เชียงใหม่ครับพวกเขาได้ประตูไล่มาหนึ่งต่อสองปฐมพล
ลงไปนะครับจังหวะโดนเตะบอลอัดแล้วก็เล่นต่อเนื่องมา
ผู้สินปล่อยผ่านนะครับผู้เล่นบีจีหยุดชะงักไปนิดนึง
แล้วก็เปิดเทมาเสาสองเป็นบิลโรซิมานะครับมงย้อน
พลาดนะครับแล้วก็ท้ายเกมในช่วงครึ่งหลังได้ปิดท้ายจากลูกกระโดดล้มตัวยิง
ลูกนี้ของสหรัฐอยู่เย็น สี่หนึ่ง เลยนะครับ

ความพร้อมเกมนี้ก็สหรัฐสนธิสวัสดิ์นะครับ
ส่วนแกนหลักอื่นก็อยู่กันครบนะครับ
กิจสดากาแมนที่ได้พักจากเกมที่แล้วก็น่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้
ฝั่งของการท่าเรือนะครับผลงานล่าสุดตั้งแต่เปิดเลขที่สองมาไม่
ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันทุกรายการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นธนบูลเกษารัฐศิวกรจักขุประสาทแล้วก็อดีศักดิ์ไกรสอนนะครับ
ทั้งคู่เจอกันมา ยี่สิบเจ็ด นัด รวมทุกรายการ
ชลบุรีชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ แปด ยิงได้ สี่สิบหก ประตูแล้วกัน
เรือยิงได้สามสิบห้าประตูนะครับ ส่วนโปรแกรมคู่อื่นในวันนี้นะครับ
อันดับห้าที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยี่ยมนครปฐม
ระหว่างเกมการแข่งขันนะครับก็มีอดีตนักเตะของอุดรธานีนะครับ
ได้มีการนำป้ายมาแขวนที่อัธจันทร์นะครับ
ของผู้ชมมีข้อความว่าเงินเดือนหกเดือนทำไมไม่จ่ายนะครับแล้ว
มีแฟนบอลบางคนเนี่ยไม่พอใจเดินเข้าไปดึงป้ายออกแล้วก็มีการโต้เถียงกันอยู่พักหนึ่งนะครับ
จากนั้นก็เดินออกจากสนามนะครับทางนี้ทางทีมอุดรธานี เอฟ ซี เองก็
ก็มีปัญหาในเรื่องเงินมาสักพักแล้วนะครับโดยแฟนบอลเองก็เรียกร้องให้ผู้บริหารของทีมอุดรธานี
ออกมาชี้แจงนะครับทั้งที่มีข่าวค้างเงินของนักเตะแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชก็ก่อนอันนี้ก็พากันออกจากทีมไปแล้วด้วยนะครับ